ผมจะพาไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่เพชรชบุรี
ก็ติดเชื้อไปจำนวนมากแล้วเมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ครับ
แล้วมีบางคนเนี่ย พยายามจะหนีออกจากโรงพยาบาลสนามด้วย
วุ่นวายไหมล่ะครับ ลองดูครับ
นี่เป็นเหตุชุนละมุนนะครับเมื่อกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ชาวเมียนมากว่า ห้าร้อย คนที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนาม
ในโรงงานแคลคอมนะฮะที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
คือเขาออกมานอกตัวอาคารเนื่องจากไฟดับครับคุณผู้ชมฮะ
คือกระแสไฟของโรงพยาบาลสนามขัดข้องเนี่ย
ทำให้ผู้ป่วยเกิดความไม่พอใจครับมันร้อน ทำไมมันร้อนอะ
คือต้องอธิบายแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแหล่งข่าวผมที่อยู่ที่นั่นเล่าให้ฟัง
บอกว่าคือเขาปรับตัวโรงงานนั่นแหละเป็นโรงพยาบาลสนาม
คือการเป็นโรงงานเนี่ยมันก็อากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทอยู่แล้ว
แต่พอไฟมันดับเขาก็ต้องออกมาฮะเพราะมันแออัด
ตำรวจเอ่ยทหารเอ่ยฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยนี่ครับ
เข้าไปเจรจากับแรงงานกลุ่มดังกล่าว
กระทั่งเวลาสี่ทุ่มครับคุณผู้ชมครับพลตรีประยุทธ์อุ่นอบ
ท่านผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สิบห้า
ไปกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไปไปลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหากัน
ที่สำคัญคือต้องไปเจรจากับกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้
เพื่อควบคุมสถานการณ์ให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
แล้วก็คุมเข้มบริเวณริมรั้วรอบโรงงานนะครับเพื่อป้องกันแรงงานจะหนี
ส่วนสาเหตุของไฟฟ้าขัดข้องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
อย่างที่ผมบอกใช่ไหมมันเป็นโรงงาน
แล้วปรับไปโรงพยาบาลสนามมันก็อึดอัด
ผู้ป่วยเขาเอาพัดลมมาดิต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างเปิด
ต่างคนต่างเสียบไฟฟ้ามันเกินนะครับ

มันขัดข้องอยู่นานหลายชั่วโมง

คือคนงานอะ
คือเขากินกับข้าวธรรมดาเขาอยู่ในแคมป์
เขาก็ทำกินกันเองนะรสชาติเขาแกงแบบเมียนมา
เมียนมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอคราวนี้บางคนเอากระทะไฟฟ้ามา
เอาหม้อเอาหายอะไรมาเสียบไงไฟมันยิ่งเกินหนักขึ้นไปอีก
ก็ทำให้มันถูกปากตัวเองอะเนาะ นั่นแหละคือจริงๆอาหารที่เขาทำให้พอนะครับ เอ
พอแต่หนึ่งเขาอาจจะบางคนกำยำแรงงานกินเยอะ และอีกอย่างคือไม่ถูกปาก ไม่อิ่ม
ก็เลยอยากจะทำกับข้าวแบบบ้านเขากินเองนะฮะอันนี้ข้อมูลจากในพื้นที่เลยนะ
จากนั้นเนี่ยพลตรีประยุกต์นะฮะได้ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเขาย้อย
ให้เอารถผลิตกระแสไฟฟ้าชั่วคราวมาติดตั้งและจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอาคาร สิบเอ็ด
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวเพื่อจะได้มีไฟฟ้าใช้นะครับ
แล้วก็ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าที่ขัดข้องใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงครับ
สามารถแก้ไขเรื่องไฟฟ้าได้สำเร็จกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาพอใจครับ
กลับเข้าไปรักษาตัวแบบเดิมนะฮะตลอดระยะเวลาการชุมนุมไม่มีการก่อเหตุรุนแรงใดๆผมขออนุญาตเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับข้อมูลเกี่ยวกับในพื้นที่เพชรบุรี ตอนนี้ มีรายงานว่ามีโรงงานอื่น เริ่มตรวจพบ กลุ่มผู้ที่ติดเชื้อแล้วนะ
แต่ยังมีอยู่ในจำนวนที่พอที่จะรับมือไหว
แล้วแบบนี้ฮะ ท่านผู้ว่าครับลองเปิดรับจิตอาสาจากนอกจังหวัดไหมฮะ
คือตอนนี้เนี่ยจากข้อมูลที่ผมได้มาคือ
จิตอาสาที่จะทำงานในจังหวัดเพชรชบุรีตอนนี้ไม่เพียงพอ
คนที่จะไปแจกอาหารตามห้องตามโรงพยาบาลสนามเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยจากข้อมูลในพื้นที่คือไม่เพียงพอ
ลองดูไหมครับลองดูเผื่อจะมีจิตอาสาที่เขามีความชำนาญ

พวกพี่ฝันดีฝันเด่นอะไรพวกนี้ที่ผมรู้จักเนี่ย

ปรึกษาเขาดูเผื่อว่าจะได้มีคนไปเป็นจิตอาสาไปช่วยทำงาน
ลองดูนะครับผมขออนุญาตนำเรียนท่านมาณที่นี้ครับ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนหนีออกไปใช่ไหมเนี่ย

วั่นใจจังเลยว่าจะหนีออกไปได้